ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยครับ
คดีที่นายสอนชัยสุขุมทองอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยฮะในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เขาเป็นชาวสุราชธานีพิการแขนขวาขาดตั้งแต่หัวไหล่ไปเลยนะฮะ
ขี่จักรยานกลับจากตัดย่าให้วัว
จะเห็นว่าอยู่ดีก็คือล้มไปเลยนะครับ
เพราะว่ามีกระสุนปืนปริศนาพุ่งเข้ามาที่ศีรษะนะฮะ
ล้มลงไปกับถนนแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเก้ามิถุนายน
ทีนี้ก็ต้องสืบกันแล้วว่าแล้วปืนมาจากไหนอะไรยังไง
ก็มีกระบะคันหนึ่งที่ขับผ่านพอดีตรงนี้นะครับ
วันนี้กล้องวงจรปิดนี่คือหลักฐานนะครับ
ทางญาติเขาก็ เรียกร้องขอให้คดีเนี่ย
จับให้ได้โดยเร็วด้วยสำหรับคนร้ายนะครับ
ตำรวจก็ลงพื้นที่นะครับวันนี้ไปตรวจสอบวิถีกระสุน
แล้วก็สอบปากคำพยานไปสามปากนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่เก้ามิถุนายน
จุดเกิดเหตุคือถนนสายคีรีรัฐนิคมบ้านน้ำหัก
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบ้านยางอำเภอคีริรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี
ห่างจากป้อมตำรวจ ไม่ถึงห้าสิบเมตร
ตำรวจสพคีรีรัฐนิคมไปตรวจสอบนะครับ
พบว่านายสอนชัยสุขุมทองอายุห้าสิบห้าเป็นคนเลี้ยงวัว
พิการแขนขวาขาดตั้งแต่หัวไหล่ถูกปืนที่เป็นกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง
ยิงเข้าที่ขมับขวากระสุนฝังในไปอยู่ที่บริเวณท้ายถอยเสียชีวิตคาที่
ชุดสืบสวนกับชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบวิถีกระสุนนะครับ
เก็บหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุไปสอบพยานสอบปากคำชาวบ้าน
แล้วก็สามารถยึดปืนไว้สามกระบอกนะครับกำลังตรวจพิสูจน์อยู่ว่าจะตรงกับหัวกระสุนที่พบในตัวผู้ตายหรือไม่
นางชะลาทิพย์สุขุมทองอายุห้าสิบแปดเป็นภรรยาของผู้ตายซึ่งก็พิการเหมือนกันนะฮะ
พิการที่แขนเหมือนกันนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้มีญาติของนางชะลาทิพย์เนี่ยมาขอแม่พันวัวคืน
เคยให้เลี้ยงไว้เมื่อสิบปีก่อนจะขอกลับไปเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตัวเองไม่ให้เพราะว่าก็เลี้ยงมาสิบปีเลี้ยงอย่างดี
แม่พันวัวตัวนี้ มันผสมพันธุ์ได้ลูกวัวขายเป็นสิบตัวแล้ว
แล้วก็เอาไปขึ้นทะเบียนการครอบครองไว้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับญาติคนนั้นอยู่เหมือนกันถึงขั้นมีปากเสียงกัน
ถูกลูกชายของญาติคนนั้นคมขู่เอาชีวิตไว้ด้วย
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพคีรีรัฐนิคม
ค่ะ อ่าแต่สาเหตุตำรวจบอกว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวต้องไปดูให้รอบคอบ
จะเป็นจากคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วกระสุนพุ่งมาหรือเปล่า
หรือจะมาจากสาเหตุอื่นเรื่องปืนลั่นจากใครอะไรยังไงนะครับ
แล้วเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ยตำรวจยังให้น้ำหนักน้อย
เพราะว่าถ้ามันมาจากมูลเหตุของการขัดแย้งบาดหมางหรือว่าฆาตกรรม
ก่อนที่ผู้ตายจะขี่จักรยานมาตรงเนี้ยแล้วหอบกองย่ามาด้วยเนี่ย
คือผู้ตายไปตัดย่าให้วัวค่ะถ้าคนร้ายจะฆาตกรรม
ฆาตกรรมตรงจุดที่ตัดย่าไม่ดีกว่าหรือซึ่งมันจะปลอดคนกว่า
แต่นี่ทำไมจะต้องตามมายิงตรงจุดที่เขาขี่จักรยานยนต์บนถนน
ใช่อยู่ดีก็ล้มฟุบไปเลยตำรวจบอกว่าแถวนั้นมันมีไก่ป่าลงมาหากินเยอะ
ในสวนปามใช่ไหมก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นคนที่ไปล่าไก่ป่าแล้วก็ยิงอะไรแบบนี้

ต้องไปดูว่าตรงกับปืนล่าสัตว์หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ยึดปืนไว้สามกระบอกเดี๋ยวไปตรวจสอบเรื่องของหัวกระสุนที่พบ
แล้วก็กระสุนที่พบในตัวผู้ตาย ค่ะ